เขาว่ากันว่าหมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคน

มันก็อาจจะกลายเป็นศัตรูได้เหมือนกันนะคะ
ที่ชนบุรีค่ะมีคุณตาวัยแปดสิบปีคนนึงนะคะ

เพราะว่าแขนคุณตาแขนข้างขวาที่โดนกัดเนี่ย
มันเวอะเละเทะไปหมดเลย

ร่องรอยตามตัวแขนซ้ายก็โดนแขนขวาก็โดนเวอะไปหมด
ล่าสุดเนี่ย คุณตาต้องตัดแขนข้างขวาทิ้งทั้งแขนเลยนะคะ โอ้โห
เพราะว่ามันมันเกินเยียวยาแล้วเพราะว่าหมากัดลึกเข้าไปถึงกระดูกเลยอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นนะคะที่ตำบลทุ่งขวางอำเภอพนัฐนิคมค่ะ
ผู้บาดเจ็บก็คือคุณตาเจือกิติรุจิรกุล
หรือว่าคนแถวนั้นเขาเรียกกันว่าแปะเคี้ยงนะคะ

โดนหมาพันธุ์ไทยผสมกัดเป็นแผล
ข้อมือขวาเกือบขาดหนังเปิดหมดเลย
แขนข้างขวานี่คือแบบถลอกปอกเปลือกยุ่ยเลยอะค่ะ
แขนซ้ายและลำตัวก็ถูกกัดเหมือนกัน
กู้ภัยเนี่ยรีบประถมพยาบาลแล้วก็ส่งตัวไปรักษาแล้ว
ล่าสุดวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่บ้านของแปะเคี้ยง
แต่ว่าไม่เจอใครนะคะได้ข้อมูลมาว่าแกอยู่คนเดียว
ปกติแกก็จะไปเก็บผักเก็บผลไม้ที่ปลูกเอาไว้เนี่ย
แจกจ่ายเพื่อนบ้านเป็นที่รักของทุกคน
ทีนี้เพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของหมาเนี่ยค่ะ
คุณคารินเนี่ยก็เลยแวะไปสอบถามพูดคุยหน่อยว่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยมีการพูดคุยอะไรกันบ้าง
ลักษณะบ้านเนี่ยเขาล้อมรั้วสูงประมาณร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
แล้วก็สามารถมีร่องที่สามารถเอื้อมมือเข้าไป
ข้ามรั้วเหล็กได้ซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ย
ความสูงขนาดเนี้ยถ้าเราเอื้อมมือเข้าไปเนี่ย
หมามันกระโดดกัดได้คือถ้ายื่นมือเข้ามามันก็กระโดดกัดถึงอะค่ะ
ซึ่งบ้านนี้เขาเลี้ยงหมาเอาไว้สี่ตัวเป็นพันธุ์ไทยผสมหมดเลยนะคะ
นี่ค่ะ อายุก็อยู่ที่ประมาณห้าปีเจ็ดปีสี่ตัวเนี่ยค่ะ
เขาบอกดุทุกตัวหมาพันธ์ไทยผสม
ได้เจอกับนายวิชัยกับนางลักษิกาเจ้าของหมาค่ะ

พอเกิดเหตุก็รีบติดต่อแปะเคี้ยงเลย
ยินดีรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายดูแลทุกอย่าง
เขาบอกแบบนี้คือเขารู้ว่าหมาที่เขาเลี้ยงมันดุมาก
เพราะฉะนั้นทุกครั้งเขาไม่เคยปล่อยหมาออกนอกบ้านเลย
และปกติเนี่ยถ้าเกิดสมมุติมีแขกมาที่บ้านหรือมีคนมาหา
เขาจะเอาเจ้าสี่ตัวนี้มาขังไว้ในกรงหลังบ้านแบบนี้ค่ะ
เป็นกรงเหล็กเพื่อป้องกันไม่ให้มันไปกัดไปทำร้ายใคร

คุยกับแปะเคี้ยงไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าเออแปะเคี้ยงจะเอามะนาวมาฝาก
ก็เลยบอกว่าโอเคได้เดี๋ยวแวะไปเอาที่บ้านแปะเคี้ยงนะ
แล้วสองคู่นี้เจ้าของบ้านที่มีหมาเนี่ยเขาออกจากบ้านไปไม่อยู่บ้าน
คาดว่าแปะเคี้ยงคงไปเก็บมะนาวมาก่อนนะคะ
แล้วก็แกก็หวังดีก็เลยจะเอาถังมะนาวมาแขวนเอาไว้ให้ที่ประตูบ้าน
ครับจังหวะเอื้อมือมาแขวนเนี่ยแหละค่ะ
ไม่รู้ไงว่าเจ้าสี่ตัวนี้มันปล่อยออกมานอกกรงเหล็กเพราะมันก็อยู่ภายในบ้านอะ
มันกระโดดงับแขนเข้าไปแล้วก็โอ้โหทั้งฟัดทั้งกระชากเลยค่ะ
เจ้าของบ้านบอกเสียใจมากนะเพราะก็สนิทสนมกับแปะเคี้ยงอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้เนี่ยเอาเจ้าสี่ตัวนี้ไปให้ศูนย์รับเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแล้ว
เพราะว่าก็กลัวว่าเพื่อนบ้านคนอื่นจะไม่สบายใจ
เดี๋ยวไปเก็บตอนเย็นเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเก็บเองแต่ด้วยความที่แกเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนมีน้ำใจ มีน้ำใจ
เป็นคนมีน้ำใจที่แกไม่อยากให้คนอื่นลำบากแกก็เอามาให้เลย
แล้วแกคงลืมแกคงเผลอเผลอตรงที่ว่ามันมันมันดุ มันดุนี่แหละ
แต่เคียงก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่า แต่คือไม่ ไม่ทัน ได้ระวังด้วย รู้อยู่แล้วใช่ ใช่ รู้รู้ รู้ค่ะใช่ ใช่
อาจจะเผลอตัวลืมไปว่าเออมีหมาอยู่อะไรอย่างนี้
ก็คุยกับลูกเจอลูกเขาแล้วว่ายังไงเราก็ต้องรับผิดชอบ
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นหมาของเราถึงแม้ว่ามันกัดอยู่ในบ้าน
แต่เราก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน
เพื่อนบ้านที่เป็นคนโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยแปะเคียงก็บอกนะคะว่า
คือแปะเคี้ยงเนี่ยแกหูไม่ค่อยดีแล้วแกเพิ่งผ่าตัดตามาก็เลยคิดว่า
คงจะไม่ได้ยินเสียงแล้วก็ไม่เห็นว่ามีหมาอยู่ในบ้านนะคะ
แต่แปะเนี่ยเขาเป็นเขาอายุเยอะแล้วเนาะหูเขาตึง
ก่อนสองวันที่เขาจะโดนหมากัดอะพี่ทำกับข้าวอยู่หลังบ้านใช่ไหม
เขาก็มาจากสวนมะนาวใช่ไหมเขาก็เดินมาหาคุยกับพี่
พี่ก็คุยเขาบอกว่าปูพูดดังนะแต่ไม่ได้ยิน
เราก็อ้าวเหรอเราก็พูดดังเขาเนี่ยหูแปะไม่ค่อยดี
ถ้าเหตุการณ์ตรงนี้คือเขาไปตรงนั้นน่ะหมามาเนี่ย
เขาไม่ได้ยินเสียง เขาไม่ได้ยินเสียงหมาที่มันเห่าก่อนหน้านี้ เขาไม่ได้ยินนะ
เห็นมันมาแล้วก็ไม่ทันแล้วไงเพราะมันยื้อไง
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้คือเรากลัวไปแล้วอะ
คือพี่สั่งเลยว่าปอนหรือการ์ตูนมีลูกสองคนเนอะ
อย่าออกมานอกบ้านเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
เพราะว่าหมามันกัดแล้วมันได้กลิ่นเลือดแล้วมันเคยกัดแล้วไง
ก็คือกำชับเขาเขาก็มีจักรยานของเขา
บอกแม่แล้วหนูต้องไม่ได้ปั่นจักรยานเหรออย่างนี้
บอกว่าปอนไม่ได้แล้วนะแม่ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะเกิด
เคี้ยงเองแปะเคี้ยงแกเป็นคนนิสัยใจคอยังไง
คนสุดยอดแล้วคนนี้

หวังดี คนนี้ช่วยเหลือแถวนี้ก็ช่วยเหลือทุกทุกไอ้นี่เลยนะ
เขาดีดีมากวันนี้
ความดีเขาเยอะจริงๆ เหตุสุดวิสัย อัน นี้ เลยอืม แล้ว ก่อนก่อนหน้านี้เราเคยมีเตือน
ทุกคนก็เห็นใจแปะเคียงนะคะวันนี้เนี่ยติดตามอาการล่าสุด
คุณหมอบอกว่าคือแขนเหลือแต่กระดูกหมดเลย
เพราะแรงกระชากมันแรงจริงแขนแทบจะใช้การไม่ได้แล้ว

เป็นความจำเป็นเนี่ยนะฮะทางการแพทย์ครับ